ตามข่าวกันต่อนะคะเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วมันก็กระทบกับความรู้สึกของคนไทยพอสมควร
กองกำลังไร้ปรานียิงไล่ล่าแคมป์คนงาน
ทีนี้คุณผู้ชมคะข่าวที่เรานำเสนอไป
เราก็จะเห็นว่าแรงงานไทยกลับมาได้มากขึ้นเรื่อย
คำบอกเล่าต่างนี่จะออกมาเยอะมากขึ้น
เดี๋ยวคุณผู้ชมฟังแล้วคุณผู้ชมลองตัดสินดู
อย่างนี้ค่ะเมื่อวานตอนเย็นเนี่ย
สายการบินแอลอันแอร์ไลน์ที่ลงมาแตะผืนแผ่นดินไทย
หนึ่งในแรงงานไทยที่กลับมา
แล้วก็มาบอกเล่าเหตุการณ์ให้กับพี่สื่อมวลชนฟังเนี่ย
นั่นก็คือนายสุริยันกันตาค่ะ
หรือว่าคุณท็อปอายุ ยี่สิบแปด ปีก็ไปเป็นแรงงานอยู่ที่อิสราเอลแหละ
แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะวินาทีที่มาถึงที่สุวรรณภูมิ
แม่มารอรับเมื่อแม่กับลูกเจอกันความรู้สึกเป็นแบบนี้ค่ะ
ก็จะไม่ได้ป้าแล้วนะ ไม่ ปลอดภัยแล้วไง กลับบ้านกันเนาะ
มาเนอะขอให้ฝนมาอยู่กับเนื้อกับตัว
ทุกข์ปลอดภัยไม่มีไม่เป็นไร
อยู่ดีมีสุขขวัญมาอยู่กับเนื้อกับตัวนะลูกเนอะ
หลายคนที่ดูช็อตนี้บอกว่าหัวอกคนเป็นแม่เข้าใจเลยรู้สึกเลย
แล้วแม่หนูกลับมาแล้วนะ ปลอดภัยแล้วนะ ครับ
แม่ก็ผูกแขนรับขวัญลูกนะคะ
เดี๋ยวจะมีการกลับไปทำพิธีที่บ้านเกิด
แต่เห็นไหมอ้อมกอดนี้รอยยิ้มนี้แล้วก็น้ำตาแห่งความดีใจ
ทีนี้พอแม่ลูกได้เจอหน้ากันได้กอดกันแล้วเนี่ย
ท็อปสุริยันก็เล่าเหตุการณ์ให้ทีมข่าวฟังด้วยนะ
ฝันร้ายวันนั้นที่มันเกิดขึ้นเป็นฝันร้ายที่ลืมตาตื่นขึ้นมา
เช้าวันที่เจ็ดตุลาที่ได้ยินเสียงปืนกลดังแบบรัว
ทีแรกมันดังจากแคมป์คนงานข้างนะ
แล้วแอบส่องไปดูเห็นเลยว่ามีกลุ่มฮามาสสี่คนถืออาวุธปืน
แล้วก็เข้ามาที่บังเกอร์ของกลุ่มคนงาน
กลุ่มคนงานนั้นน่ะมีใครอยู่รู้ไหมแรงงานไทยเราเคยนำเสนอข่าวไป
สามีภรรยาคุณโยนัทถาวรีมูลกันกับสามีนายบุญถมพันคล้อง
ที่มีข่าวมาว่าแบบเนี่ยถูกจับไปเป็นตัวประกันหายตัวไปเนี่ย
นี่แหละค่ะคุณผู้ชม คือคือแคมป์นั้นน่ะมีสองสามีภรรยานี้อยู่
แล้วกลุ่มฮามาสเนี่ยก็เข้าไปค้นตู้บังเกอร์ยิงคนไทยเสียชีวิต
หลังจากนั้นเนี่ยนะตัวของคุณท็อปสุริยันเนี่ยก็รีบไปหลบในห้อง
เงียบอยู่ให้เงียบ ที่สุดเลย แล้วกลุ่มนั้นน่ะกลุ่มฮามาสนะไม่ได้เข้ามาถึงบังเกอร์ของคุณท็อปสุริยัน อืมอืมอืม
แต่ทีนี้พอเหตุการณ์ตอนเช้ามันผ่านไป นึกว่าทุกอย่างจะโอเคไม่เลยคุณผู้ชม ครับ
สี่โมงเย็นกลุ่มฮามาสกลับมาอีกรอบนึง
แล้วรอบนี้นั่นแหละคุณผู้ชมอยากให้ฟังจากปากของคุณท็อปสุริยัน
เห็นว่านอกจากสงครามที่มีอาวุธแล้วเขาใช้สงครามจิตวิทยาด้วยเหรอ?
กลุ่มฮามาสพูดว่ายังไงลองฟังจากเขาดูค่ะ
ก็จุดไฟเผารอบห้องเลย แล้วกลุ่มฮามาสรู้ไหมว่าเราอยู่ในห้องก็รู้ แต่เขาไม่พังเข้าอะครับ ก็รู้ครับผม เหมือนกับเขาเล่นสงครามจิตวิทยาหรือเปล่าเพราะว่ามันมีการพูดไทยหลอกล่อให้เราออกไปด้วยไงครับ เขาพูดแบบสวัสดีครับคนไทยอะไรประมาณเนี้ยครับ จน พูดว่าไง คือเขาพูดไทยได้เหรอ

นี่คือคำพูดจากปากคุณท็อปสุริยันคนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์นะ
พวกเราเพิ่งได้รับข้อมูลนี้เป็นข้อมูลใหม่ ฟังแล้วก็ก็อึ้งไปเหมือนกันนะ ใช่
เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็อาจจะฟังจากข่าวแล้วก็รับรู้มาตลอดว่ากลุ่มฮามาสเขาไม่ได้มีเป้าหมายที่คนไทย
แต่พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ยค่ะคือเมื่อกี้คุณท็อปบอกว่าเพื่อนคุณท็อปจะออกไปแล้วนะ
เพราะว่าทีแรกก็คิดว่าเหมือนกับจะมีใครมาช่วยไหมอะเออคือจะออกไปไหมอะแล้วถ้าเกิดว่าออกไปแล้วเจอแบบนี้ทำยังไงอะคะ มีคนมาช่วย เออ
ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็รัวยิงที่พื้นรอบห้องคว่างระเบิดมาราดน้ำมันจุดไฟเผา
คุณท็อปคิดในใจตายแล้วตายตายแน่นอนเลย รออยู่แบบนั้นในยี่สิบนาที
แล้วก็พังประตูออกไปหนีดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่หนีคือตายแน่
แต่ตอนที่ออกไปกลุ่มฮามาสกลับไปแล้วอันนี้ถือว่ายังเป็นโชคดีนะก็เลยหนีเข้าสวนส้ม
แล้วรอรอจนเช้าถึงกลับมาที่แคมป์คนงานนะคะ
ทีนี้พอวันรุ่งขึ้นฮามาสก็มาอีกนะคุณผู้ชมมาบุกอีกยิงใส่รัวๆเหมือนกัน
กลายเป็นว่าไอ้ที่รอดมาอยู่ที่ป่าสวนส้มกลับเข้ามามาเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็ต้องพากันหนีค่ะ
ใครที่หนีไม่รอดก็ถูกจับไปเป็นตัวประกันเพิ่มแล้วสิ่งที่คุณท็อปคว้ามาได้เนี่ยก็คือมือถือ
แล้วก็พยายามติดต่อสถานทูตขอกลับไทย กลายเป็นว่าตอนนี้นะ คุณท็อปอะ กลัวที่มืด
ได้ยินเสียงอะไรนี่ตกใจไปหมดเลยมันกลายเป็นสิ่งที่กระทบกับความรู้สึกสุขภาพจิตมากเลยนะพี่เบิร์ต
มันจะฝังอยู่นะเนี่ยนี่ต้องพบนักจิตวิทยานะ ถูกต้องค่ะต้องพบจิตแพทย์เลยแหละปรึกษาขอคำแนะนำ
เพราะว่าที่ผ่านมานี่คือเขาเหมือนกับหลบอยู่ในหลบอยู่ในที่มืดนานจนกลัวไปแล้ว
แล้วพอล้อเครื่องบินแบบขึ้นเหนือจากน่านฟ้าอิสราเอลเขาบอกว่าฉันจะไม่กลับมาที่นี่อีกแล้ว
คุณผู้ชมคะฟังคุณท็อปไปแล้วแม่ของคุณท็อปบอกว่าท็อปน่ะเพิ่งไปทำงานได้ไม่ถึงปีนะไปได้เจ็ดเดือนเอง
แต่รู้ไหมตอนที่ท็อปไปทำงานอะไปกู้ตังค์เขานะกู้ธนาคารหมู่บ้านแสนห้า
ทีนี้แม่ห้ามแล้วท็อปอย่าไปเลยลูกแต่ว่าท็อปบอกว่าแม่ไปที่นู่นรายได้มันดีนะ
ทุกวันนี้ยังจ่ายหนี้ไอ้ที่กู้เขามาแสนห้าอยู่เลยแต่แม่บอกว่าไม่เป็นไรอย่างน้อยลูกรอดกลับมาลูกมีลมหายใจลูกกลับมาแค่นี้พอแล้ว
เดี๋ยวจะพาท็อปกลับลำปางนะคะก็จะแก้บนบนหมูสามตัวไว้กับเจ้าพ่อประตูผาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองลำปาง
บนไว้ขอให้ลูกเนี่ยปลอดภัยรอดจากสงครามแล้วก็กลับมาเพราะฉะนั้นกลับไปจะไปแก้บนนะคะ ครับ